เกี่ยวข้องกับปืนเหมือนกันเกิดขึ้นที่ขอนแก่นผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชม
เดินถือปืนยาวไปในหมู่บ้านแล้วเตรียมจะยิงชาวบ้านอยู่แล้ว
สุดท้ายชาวบ้านแจ้งตำรวจเข้าไประงับเหตุ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงไปดูภาพพร้อมกันครับ

นี่สุดท้ายตะครุบตัวเอาไว้ได้ตำรวจล็อกตัวแบบนี้แล้วต้องให้ตำรวจที่มีปืนเก็บปืนก่อน
เพราะว่าสุดท้ายก็จับกลุ่มเขาได้แล้วนะครับนี่เป็นกล้องประจำตัวของตำรวจบันทึกภาพ
ขณะที่นำกำลังเข้าไปปิดล้อมจับกลุ่มผู้ชายเสื้อสีส้มคนนี้อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
คือก่อนจะเห็นภาพเมื่อกี้ตัวผู้ชายคนเมื่อกี้นะคุณผู้ชม
เดินถือปืนไปมาบริเวณหน้าบ้านตัวเองแล้วเขาเปิดเป็นร้านรับซื้อ

อันนี้เรียกว่าถนนดรุณสำรานในตัวเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ก็มีการสไลด์ปืนขึ้นลำกล้องแบบเตรียมยิงแล้วอะ
พร้อมยิงเหนียวไกลได้ทุกเมื่อครับ
ขณะที่ตอนที่เกิดเหตุมีลักษณะคือ
ตัวเขาเองเหมือนคนคล้ายกับเมายา
เมายามาพูดจาวกวนพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ตำรวจก็พยายามจะปิดล้อมพื้นที่เอาคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อน

พูดคุยกันอยู่สักประมาณสิบนาทีก็เกิดภาพนี้ขึ้น
ตำรวจต้องตัดสินใจเข้าไปชาร์จตัว
ล็อกตัวเขาลงกับพื้นแล้วก็เอาปืนออกจากมือเขา
นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะเย็นของเมื่อวานนี้เนี่ย
ตำรวจก็เข้าไปเพราะว่าได้รับแจ้งจากพลเมืองดี

มันเป็นเหตุการณ์เหมือนกับว่าทะเลาะกันในครอบครัวก่อน

ตำรวจก็เลยต้องนำกำลังเข้าไประงับเหตุ

ได้ความว่าผู้ก่อเหตุชื่อว่านายอดีศรอายุสามสิบห้าปี
บ่ายเมื่อวานทะเลาะกับภรรยา
สุดท้ายเนี่ยเหมือนอารมณ์ยังคงขึ้นอยู่
เอาปืนออกมาขู่จะยิงภรรยา
เพื่อนบ้านหวาดกลัวต้องแจ้งตำรวจครับ
หลังจับกลุ่มตัวนายอดีศรได้ก็พาไปค้นในบ้านก่อนไปเจอปืนยาว
จุดสองสองหนึ่งกระบอกและเครื่องกระสุนสิบเอ็ดนัดรวมทั้ง
ยาบ้าด้วยอันนี้ต้นเหตุครับมียาบ้าด้วย
ทั้งหมดเป็นของกลางไปตรวจปัสสาวะแน่นอนครับสีส้มเขาเพิ่งเสพมา

ปืนผมซื้อมาจากเว็บไซต์ที่เขาประกาศขายกัน
ถามว่าซื้อมาทำไมต้องการเก็บไว้เพื่อป้องกันตัว
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณผู้ชมชาวบ้านในพื้นที่เขาหวาดภาวะ
เพราะว่าถึงแม้เหตุการณ์มันยังไม่ได้เกิดขึ้น
แล้วมีการปล่อยผู้ก่อเหตุออกมาแล้วเขาคุ้มครั่งอีกแล้วเขาไปก่อเหตุแบบนี้อีกชาวบ้านจะอยู่กันลำบากนะฮะฟังเสียงชาวบ้านหน่อยนะครับ ก็ยังรู้สึกไม่ปลอดภัยนะพี่เพราะคิดว่า
ประกันตัวออกมาเนาะอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ไม่รู้ว่าเขาถูกประกันตัวออกมาเนี่ยเขาจะจะแก้ไขตัวเองได้ไหม
หรือเขาจะเป็นแบบเดิมอย่างนี้ความน่ากลัวมันก็ยังอยู่อะ
พี่เข้าใจไหมคะเพราะว่าคนเมายานั่นแหละอย่างที่ที่ข่าวที่ออกมาตลอดเวลา
ทุกคนก็ทราบอยู่ว่าอาการของคนเมายามันน่ากลัวอยู่แล้ว
เราไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรไปถึงตรงจุดไหนอะไรอย่างนี้
แล้วคนที่อยู่รอบข้างผู้บริสุทธิ์เขาก็จะต้องเดือดร้อน
อย่างเงี้ยค่ะอืม ก็อยากให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ว่าเอออย่างน้อยก็น่าจะ เนี่ย

คือถ้าเกิดปล่อยมาแล้วเขาคลั่งอีกทำยังไง

สภาพสถานที่เกิดเหตุคือเป็นชุมชนนะคะรถราก็ผ่านไปมา
ผู้คนมีร้านค้านี่ไงนะคะแล้วบ้านเขาแบบติดติดกันอะไรแบบนี้
ก็ลองดูว่าจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เขากลับมาก่อเหตุได้อีกนะครับ